คุณผู้ชมไปดูเหตุอุกอาจเกิดขึ้นเมื่อวานนี้หลังเคารพทงชาติไม่กี่นาที
สักประมาณแปดโมงสิบเอ็ดนาทีในท้องที่ของจังหวัดปฐุมธานีนะคะ
ผู้ชายคนหนึ่งซึ่งเป็นอดีตผู้สมัครอบตคลองหกนั่งเคลียร์เอกสารอยู่หน้าบ้าน
ปรากฏว่าคนร้ายขี่มอเตอร์ไซค์มามาเจาะยิง รัวยิงค่ะใช้คำนี้เก้านัดนี่
กล้องวงจรปิดมุมแรกนะมาดูลาดเหลาก่อนมาดูลาดเหลาก่อนแบบนี้ค่ะ
แล้วเดี๋ยวสักพักหนึ่งคุณผู้ชมมีกล้องวงจรปิดนี่เห็นไหมค
ผู้ตายเนี่ยนั่งเคลียร์เอกสารอยู่ที่โต๊ะหน้าบ้านของตัวเองค่ะ

รถมอเตอร์ไซค์เมื่อสักครู่ที่เป็นผู้ชายใส่เสื้อนี่นี่

แล้วเนี่ยโอ้โหแล้วเห็นไหมผู้ผู้เสียชีวิตเนี่ย
ขออภัยผู้บาดเจ็บฟุบลงไปกองกับพื้นแล้ว
เห็นไหมคะนู่นผู้หญิงที่ไล่ไป วิ่งตาม
ของคนเจ็บนะคะนี่นี่นี่เห็นไหมคะนี่อีกอีกมุมหนึ่งนะคะนี่เห็นไหม จังหวะควักปืนมาจ่อยิงแบบนี้ ค่ะคนเจ็บเนี่ยอาการสาหัสเลยนะคะแล้วนี่ค่ะลูกสาวเนี่ยโหมีแต่คนชื่นชมคือทันโทษนะคะไม่กลัวตายเลยอะเพราะว่ามีคนมาจ่อยิงคุณพ่อแบบนี้นะคะแต่บางคนก็เป็นห่วงนะคะว่ากลัวว่าคนร้ายเนี่ยจะหันโอ้โฮ เผาขนเลยอะ กระบอกปืนกลับมายิงเธอนะคะนี่ค่ะคุณผู้ชมเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคะคนเจ็บชื่อว่าคุณธีรพงษ์ฉิมครามอายุห้าสิบหกปี
เป็นอดีตผู้สมัครนายกอบตคลองหกปฐุมธานีนะคะ
ส่วนลูกสาวชื่อว่าคุณสิริขวัญอายุยี่สิบสองปี
คุณสิริขวัญเนี่ยตอนที่วิ่งตามคนร้ายไปนะนี่เล่าให้นักข่าวฟังบอกว่า
ตะโกนไปด้วยเฮ้ยมึงมาทำอะไรเนี่ยแล้ววิ่งตามไปแบบนี้ค่ะ
คุณผู้ชมอยากให้ฟังจากคุณสิริขวัญเองนะคะ
วิ่งกันมาช่วยค่ะพ่อก็นอนอยู่ตรงนั้นเพราะว่าเขาขยับไม่ได้
พอดีมันแบบมันเข้าหลายจุดอยู่เหมือนกันนะคะ
ก็จะมีช่วงตรงแขนตรงนี้ค่ะใช่แล้วก็มีที่ท้อง
แต่ท้องนี่ไม่ทราบว่าตรงไหนเพราะว่าเพิ่งเอ็กซาเรย์เจอค่ะ
แล้วก็มีที่ขาแล้วก็มีเขียวตรงคอกับตรงคางค่ะ
คือตามร่างของคุณธีรพงศ์คนเจ็บเนี่ยนะคะ
ก็ถูกยิงไปหลายนัดเหมือนกันถ้าถามประตูบ้าน
ไม่ต้องถามถึงค่ะพลุนเลยพลุนเลยเพราะว่ารัวยิงทั้งหมดเก้านัด
นี่ค่ะตำรวจพอถอพิสูจน์หลักฐานลงพื้นที่ไปตรวจสอบแบบนี้นะคะ
นี่เห็นไหมคะแล้วก็ตำรวจในท้องที่ด้วยนะคะ
อยู่ระหว่างเร่งติดตามคนร้ายมาดำเนินคดีตามกฎหมาย
เบื้องต้น เบื้องต้นนะคะปมการก่อเหตุเนี่ย
ตั้งประเด็นไว้สองประเด็นหนึ่งเรื่องของการเมืองท้องถิ่น
หรืออาจจะเป็นความขัดแย้งเรื่องที่ดินกับเครือญาติ
ที่ผู้บาดเจ็บมีปัญหากับญาติอยู่
เพราะฉะนั้นแล้วตอนนี้ยังไม่ตัดประเด็นใดทิ้งนะคะ
เดี๋ยวต้องรอดูว่าคนที่มาก่อเหตุเนี่ยเป็นใคร